เลขผีบอก คุณเคยเห็นเขาไปขอเลขกันในสุสานใช่ไหม อะ
ใช่ และถ้าคราวนี้คนที่ขอเลขให้คุณผู้ชม
จะเป็นเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตล่ะครับ อุ้ย
ตุลาสองห้าห้าเวลาสองทุ่มสามสิบแล้วผมจะขอ
เอาสามตัวนะครับ

ข้างในอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ ข้างในอายุ สี่สิบหก ปี เดี๋ยวผมจะเขย่า
ขยับไว้ดีกว่าไม่ล้มหรอก เอาเหล็กออกมา
คุณผู้ชม ข่าวนี้เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เขาทำพิธีจุดทำพิธีจุดทูบหนึ่งดอกบอกกล่าว
ตู้เก็บศพแล้วนะอย่ามาดราม่าใส่ผมนะ
เขาบอกเขาบอกกล่าวเรียบร้อยแล้วนะข้างในเนี่ยมีร่างของผู้เสียชีวิตอายุสี่สิบหกอยู่ด้วย
จากนั้นก็เขย่าโหลพลาสติกม้วนกระดาษเขียนเลขศูนย์ถึงเก้า

นะที่พี่จุดทูปขอเขาน่ะ

มีสามอันสุดท้ายอะไรดอมแปดเหรอ แปด แปด

ผมอ่านตามนี่นะ ค่ะ ตามที่เขา